ถึงเวลาแล้วล่ะที่จะต้องจัดการกับต่อสั่งเหล่านี้
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศกันแล้วนะคะแม่
ตอนนี้ค่ะหลายพื้นที่นะคะเขาก็ปรับหน้าดินเตรียมจะทำการเกษตรกัน
พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็อย่าไปเผาต่อสั่งข้าวอย่าไปเผาอ้อยนะคะ

นี่ไงคุณผู้ชมเราถึงต้องมาเช็คค่าดัชนีคุณภาพอากาศทุกวัน
มาดูกันหน่อยดีกว่านะคะว่าพื้นที่เมืองใหญ่อย่างเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพตอนนี้เนี่ย

ถ้าดูต่อเนื่องกันไปทั้งสัปดาห์เนี่ยนะคะก็จะรู้สึกว่ายังคงต้องเฝ้าระวังอยู่
โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเด็กเล็กผู้ใหญ่ผู้ที่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจ
ส่วนกรุงเทพมหานครดูเหมือนว่าจะดีกว่าเชียงใหม่หน่อยก็คือติดอันดับสามสิบเจ็ดนะคะ
แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่แต่ถ้าหากว่าช่วงบ่ายไปแล้วค่ะภาคเหนือเนี่ยอากาศจะปลอดโปร่งอากาศจะยกตัวทำให้ฝุ่นละอองกระจายหายไป
แต่ยังคงจะต้องเฝ้าระวังกันไปตลอดด้วยเพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวนะคะก็จะมีเรื่องของลมนะคะที่พัดเข้ามา
รวมไปถึงยังมีประกาศล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะคะว่าช่วงวันที่เก้าถึงสิบสี่กุมภาพันธ์นี้ค่ะจะมีอากาศแปรปรวนในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะคะก็จะส่งผลทำให้อากาศนั้นนะคะมีทั้งความเย็นความหนาวแล้วก็เกิดฝนฟ้าคะนองได้ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่แถบตอนบนของประเทศคือภาคเหนือภาคอีสานนะคะอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกันให้ดี
ในระหว่างนี้ก็จะเจอทั้งอากาศเย็นอากาศหนาวมีหมอกสะสมบางๆในพื้นที่ตอนราบของพื้นที่นะคะรวมไปถึงฝุ่นควันที่สะสมกันด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของข้อมูลการคาดการณ์สภาพอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันหน่อยนะคะว่าจะต้องรับมือกับอะไรกันบ้างภาคเหนือและภาคอีสานนะคะอากาศจะเย็นในตอนเช้านะคะรวมถึงมีหมอกด้วยยอดดอยยอดภูยังคงต้องเฝ้า

ส่วนทั้งคลื่นในทะเลสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนได้ประมาณร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของประเทศส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้เช่นเคยนะคะทั้งอากาศเย็นหมอกตอนเช้าผสมกับฝุ่นควันแถมยังมีฝนประปรายลงมาเพิ่มความชุ่มฉ่ำได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ก็ต้องเฝ้าระวังค่ะเรื่องของสุขภาพร่างกายดูแลตัวเองให้พร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงขณะ
ที่ต้องเน้นย้ำพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรถ้าหากว่าพืชผลการเกษตรเก็บเกี่ยวแล้วเหลือเป็นตอซังข้าวแบบนี้นะคะอย่าไปเผาผิดกฎหมายโดนจับปรับนะคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิธีแบบไถกลบแล้วกันละค่ะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยทีเดียวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะต้องให้คนงานมาจัดการซะอ้าวเกิดไฟป่าเนี่ยก็ อยู่ไม่ได้แล้วคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ